กู้ภัยสมาคมกู้ภัยลำปางจุดอำเภอเถินครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ปภสาขาเถิน
ระดมกำลังกันค้นหานางพิษินีภูพันธ์วิวัฒน์อายุห้าสิบปี
มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครระหว่างทางรถเสียหลักตกลงไปในลำห้วยแม่ปะฮะ
ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
ตำรวจสพเถอได้รับแจ้งจากชาวบ้านเล่าบอกว่าโอ้เจอรถคันนี้นะ
ตกไปที่กลางลำห้วยเลยใกล้กันก็พบร่องรอยการเฉียวชนที่เสาไฟฟ้า
แต่พอไปดูที่รถอ้าวไม่เจอใครอะคนขับไม่มีอะ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันค้นหาทั้งทางน้ำและทางบกครับแล้วหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ต้องยุติการค้นหาไปก่อน กระทั่งช่วงเช้าครับเจ้าหน้าที่นำรถเก๋งคันดังกล่าว
ขึ้นจากน้ำมาลึก สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรได้แต่ก็ไม่พบคนติดอยู่ข้างในหรืออะไรแบบนี้นะ
นะนางสาวกรกมลเพชรรุ่งอายุยี่สิบสี่ปีลูกสาวของนางพิษศินีเนี่ย
นะครับหลังจากทราบเรื่องรีบมาเลยนะครับร้อนใจเนี่ยครับ
มาจากเชียงใหม่มาช่วยกันค้นหาทั้งคืนก็ไม่เจอครับไม่เจอแม่
นางสาวกรกมลเล่าบอกว่าแม่ขับรถออกจากบ้านที่เชียงใหม่
ช่วงสองทุ่มของ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา จะไปทำธุระที่กรุงเทพมหานคร
แม่โทรหาลุงครั้งสุดท้ายตอนห้าทุ่มหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้
ตำรวจโทรมานะครับบอกว่าแม่ประสบอุบัติเหตุนะ
ครอบครัวก็รีบมาดูอ้าวแต่ไม่เจอคุณแม่ครับนี่ฮะ ไม่เจอคุณแม่
ส่วนโทรศัพท์มือถือทรัพย์สินหลายรายการของแม่เนี่ยยังอยู่ในรถนะ
ซึ่งหากคุณแม่ดูอยู่ได้ยินเสียงนี้และปลอดภัยนะครับ

ทุกคนในครอบครัวเป็นห่วงมากครับ
ล่าสุดเจอตัวคุณพิษินีแล้วครับ
เธออยู่ในอาการตกใจร้องไห้ตลอดเวลา

แล้วก็เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอวูบเหมือนหลับใน

โชคดี ครับเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ว่า

ตัดสินใจเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยหลงเข้าไปในป่าครับ
พอช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยบังเอิญไปเจอเจ้าหน้าที่เนี่ย
ซึ่งจะเข้าไปขอความช่วยเหลืออยู่พอดีเลยนะครับ
เอาลองฟังเธอหน่อยฮะ
หลังจากเกิดเหตุแล้วคือสะดุ้งตื่น
รู้ตัวตั้งแต่รถกระแทกอะค่ะ แล้วก็เห็นน้ำเข้ามา
เปิดแล้วมันก็เลยรีบหนีขึ้นมา
แล้วหลังจากนั้นพอขึ้นหนีขึ้นมาก็เลยเดิน
เดินเดินข้างทางเดินไปเรื่อย

เราเห็นแต่รถสิบล้อไม่กล้าเรียกไม่กล้าบอก
ตั้งแต่วันที่ตกอะค่ะมันกลางคืนแล้วมันมืดมากไปแล้วหมามันเห่าก็เลยไม่กล้า
เข้าไปก็เลยเดินเข้าไปเรื่อยๆหลงทะลุเข้าไปในป่าแม่พริกอะค่ะแต่ตอนเดินออกมาเห็นป้ายว่าป่าแม่พริก
ก็เลยเข้าหาเจ้าหน้าที่เขาให้เขาพามาที่นี่ น้องก็เลย
โอ้โหค่ะโล่งใจแล้วนะคะ
ปลอดภัยแล้วนะคะคุณแม่นะคะ